ยังไปไม่ได้นะเดี๋ยวพาคุณเข็มมาสอนแล้วก็พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ก็แห่เข้ามาเมืองไทยเพื่อมาท่องเที่ยวในช่วงปลายปีเหมือนกันนะคะ
อย่างชาวมาเลเซียเนี่ยเห็นบอกว่าเข้ามาที่ด่านเข้าเมืองด่านตรวจคนเข้าเมืองสะดาวจังหวัดสงขลา
เฉลี่ยวันละกว่าหนึ่งหมื่นคนเลยเพื่อมาท่องเที่ยวนะคะ
ส่วนที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้คึกคักด้วยนักท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่ดอยม่อนแจ่มในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่โครงการหลวงเกษตรบ้านหนองหอย
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปสัมผัสลมหนาวกันเพียบเลยนะคะ
ซึ่งกิจกรรมยอดนิยมก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากการนั่งรถล้อเลื่อนมงค์
ซึ่งก็เป็นเครื่องเล่นที่ชาวมงค์ทำขึ้นให้นักท่องเที่ยวเขาได้ร่วมสนุกกัน
ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะคือปล่อยรถลงมาจากดอยหลายคนก็กรี๊ดวิดไว้กันนะ
สนุกสนานถ่ายรูปกันไปนักท่องเที่ยวเขาก็ชอบใจกัน
ไปดูที่แม่ห้องศรกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นักท่องเที่ยวพากันไปเที่ยวชมวัดพระธาตุดอยกองมูพร้อมกราบนมัสการขอพรและร่วมทำบุญในช่วงวันหยุดยาว
นักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ ส่วนที่บริเวณถนนขุนลุมประพาสและถนนประดิษฐ์จองคำทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนเขาจัดเป็นตลาดนัดนะคะเนี่ยค่ะ
ตลาดนัดถนนคนเดินให้นักท่องเที่ยวไปจับจ่ายซื้อของ มีทั้งของฝากของที่ระลึกเป็นตลาดในยามค่ำคืนนะคะ อากาศเย็นช้อปปิ้งกันเย็นสบาย
ส่วนที่อุทัยธานีค่ะนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปชมโครงการพื้นที่ต้นแบบแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่สูงในตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่
เขาพากันไปชมสิ่งนี้คุณผู้ชมแปลงดอกไม้เป็นแปลงดอกไม้เมืองหนาวดอกไม้ท้องถิ่นแล้วก็แปลงปลูกสตรอเบอรี่มีการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ผลไม้ของชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงกลับไปเป็นของฝากกันเยอะแยะเลยค่ะ
กางเต็นต์กันจนเต็มพื้นที่แล้ว
นายวิชัยพรลีแสงสุวรรณผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติบอกว่า
จัดพื้นที่สำรองเอาไว้แล้วนะคะเพื่อเตรียมรองรับนักท่องเที่ยว
ส่วนผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป สามารถเที่ยวชมภายในอุทยานได้ฟรีค่ะ
ยังอยู่ที่นครราชศรีมานะคะที่ศูนย์วิจัยสวนเกษตรหนึ่งร้อยไร่
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมาก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
เขาเดินทางมาชมความสวยงามของทุ่งดอกทานตะวันยักษ์ทุ่งดอกคอสมอส
แล้วก็ดอกไม้นานาชนิดที่กำลังบานสะพรั่งรับลมหนาวค่ะ
จากนี้เขายังได้ไปชมฟาร์มแกะแล้วก็แปลงเกษตรปลอดสารพิษ
ซึ่งสามารถเลือกซื้อผลผลิตกลับบ้านได้ด้วย
รวมถึงกลายเป็นที่ถ่ายรูปที่เซลฟี่ของคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ
ลงใต้กันหน่อยนะคะไปที่พังงาค่ะ
ประชาชนไปพักผ่อนในวันหยุดยาว
ชมทะเลหมอกไปดูแสงพระอาทิตย์แบบนี้ค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสวยงามนะคะ
สัมผัสอากาศเย็นได้เช่นเดียวกัน
นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางเข้าไทยเนี่ยเฉลี่ยวันละกว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะ
เพื่อจะไปท่องเที่ยวทะเลตามเกาะต่างจังหวัดใกล้เคียง
ถึงแม้ว่าตอนนี้ประเทศมาเลเซียจะประสบปัญหาค่าเงินตกต่ำ
ก็ไม่สามารถฉุดรั้งพวกเขาไว้ได้เลย
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรสะดาวก็เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่
อำนวยความสะดวกกันอย่างเต็มที่ให้กับนักท่องเที่ยว
และดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ